ได้เวลานัดหมายคนที่เสี่ยงโชค

ลุ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกัน ย้ำกันตรงนี้นะดูกับไทยรัฐทีวีคุณจะได้เฮก่อนใคร
หรือร้องก่อนครับ ขอขอเลือกเป็นแบบแรกได้ไหมขอเฮก่อนแล้วกันนะ
มีทั้งเฮทั้งร้องก็ว่ากันไป

มีในใจหรือยังว่าจะเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร
มีแล้วมีแล้วแต่เดี๋ยวดูก่อนปกติมันชอบอึดอึดอัดอัดมัน
มันไปไม่ค่อยสุดมันไม่ค่อยเต็ม

ไม่กล้าพูดมันเคลื่อน
คุณผู้ชมครับเรื่องแรกที่ฝากเตือนกันนะฮะ

เขาบอกว่าลูกหนี้ไปแจ้งความเพราะว่าโดนเจ้าหนี้น่ะ
ทำร้ายในช่วงที่ว่าไปทวงเงินทวงหนี้อะครับ

คือพอมันมีการทำร้ายร่างกายกันแล้วเนี่ย

เรื่องของการเป็นหนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่
เรื่องการทำร้ายร่างกายมันก็อีกเรื่องหนึ่ง

นางสาวทัศนีพรอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ไปแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี

บอกว่าถูกแก๊งเงินกู้ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
เหตุเกิดนะฮะภายในซอยพะเนียดช้าง
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนั่นแหละ
เธอบอกว่าเธอน่ะไปกู้เงินจากเจ้าหนี้รายหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิง

จริงก็รู้จักกันเหมือนจะเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ

รวมดอกเบี้ยแล้วก็จะต้องคืนเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท

อะแบบนี้ก็ได้ยอมกันไป
แล้วเริ่มจ่ายเนี่ยก็คือวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครั้งละ ห้าพัน บาท สองวันครั้ง สองวันงวด
งวดสุดท้ายคือวันที่สองธันวาคมนี้นะ
ก็เธอก็บอกว่าชำระมาตลอดไม่เคยเบี้ยว
แต่ว่าเมื่อสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยขอผัดไง
ผัดสักงวดหนึ่งไปในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายน

หนี้ก็อะงั้นมาเคลียร์กันหน่อยมาเจอกันหน่อย

แต่พอเข้าไปในรถแล้วเนี่ยไปเจอกับผู้หญิงในรถอีกสามคน
รวมเจ้าหนี้ก็สี่คน

เธอบอกว่าเธอถูกรุมทำร้าย

ก่อนที่คนที่จะทำร้ายเธอนั้นก็หลบหนีไป
ลองฟังเสียงผู้เสียหายเขาเล่าหน่อยฮะ

แต่ก็หามาไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำงาน
พอมาวันนี้เขาก็โทรมาออกมาหาพี่หน่อย
แล้วก็ออกมาหาเขา
ประตูมาเขาก็ดึงหัวหนูแล้วก็กระทืบ ทั้งสี่คนเลยเหรอที่ลง
ต้องไปฟังความจากเจ้าหนี้กันบ้างค่ะเมื่อวานนี้ฮะเจ้าหนี้ฮะ
มาแล้วมาหาตำรวจเลยฮะคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีนะ
มากับพวกอีกสามคนอายุสักยี่สิบสามถึงสิบหกปี
แต่ละคนก็ไม่ได้อายุเยอะอะไรนะ ไปเจอกับตำรวจสภเมืองพัทยาแล้วก็บอกอย่างนี้ว่า วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เลย
นี่พวกเธอรู้จักกับผู้เสียหายคนนั้นนั่นแหละที่มาแจ้งความ
เคยกู้เงินกันมาหลายครั้งครั้งนี้มายืมเงินสองหมื่น
แล้วก็ยื่นข้อเสนอจะจ่ายดอกเบี้ยให้ สองพัน บาทจะคืนภายในสองวันรวมเป็น สองหมื่นสองพัน บาท
ซึ่งเอาจริงตัวเธอคนนี้ที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยจริงก็บอกว่าไม่อยากให้นะ
แต่เห็นว่าเป็นเพื่อนกันเคยมีการยืมตรงยืมตังค์เห็นว่าก็ให้ไง
อะพอให้งวดนี้ไปแรกๆก็คืนตรงแหละหลังๆชอบผัดไปเรื่อยไงก็ เลยไปนัดคุยกัน ฮะ
แต่ในวันนั้นเธอยอมรับว่าคุยกันไม่ลงตัวลักษณะเหมือนเริ่มมีอารมณ์โมโห
พอโมโหเท่านั้นแหละก็มีการทำร้ายร่างกายกันเธอบอกอย่างนี้ว่ามีการต่อยหน้าแล้วเตะไปหนึ่งที

เอางี้ละกันเธอยืนยันเธอไม่ใช่แก๊งเงินกู้ที่เก็บดอกโหดอะไรนู่นหรอกนะ
เป็นเพียงแม่ค้าออนไลน์ที่รู้จักกับผู้เสียหายแล้วที่ลงมือไป มือมันพลั้งพลาดไปเอง

ยังไงล่ะทีนี้แต่เป็นก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วไง
ก็ใช่ไงจะมาอ้างว่าเฮ้ยมือลั่นมือลั่นไม่ได้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุดนะฮะผู้เสียหายก็ไปแจ้งความว่าเอางี้ละกันอย่างนี้เดี๋ยวจะถอนแจ้งความไม่ดำเนินกับคู่กรณีแล้ว
อ้าวแต่ด้วยเหตุผลประการใดเธอไม่ได้บอกสรุปแล้วเหมือนเคลียร์กันรู้เรื่อง

แต่เรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่แน่ใจมันสามารถไก่เกลี่ยกันได้หรือไม่

โอ้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดจากการให้กู้หนี้ยืมสินกัน ไม่ว่าจะอยู่ในระบบนอกระบบแต่ว่ามันก็มีปัญหาเกิดขึ้นอืม
เอ้าก็เป็นไปได้อย่าเป็นหนี้เลยนะ
การไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐแต่เข้าใจบางคนเขามีความจำเป็นต้องยืม

แต่ขณะเดียวกันคนที่เป็นเจ้าหนี้มันก็มีกฎหมายเรื่องการทวงหนี้อยู่นะ
และการไปทำร้ายร่างกายมันก็ไม่ใช่ทางออก
หนี้ก็ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขาทวงได้ภายในกฎหมายที่กำหนดแล้วก็จะมาเล่นตัวก็ไม่ได้
ก็ต้องเคารพในส่วนที่เราไปยืมเขาด้วย

เริ่มเจรจากันไปในเรื่องของเงินทองนะคะ
ส่วนเรื่องของการขยันทำมาหากินเป็นสิ่งที่เราอยากจะสนับสนุน

บอกเลยว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
สนใจจะเป็นลูกศิษย์วัดไหมคะ
เป่าประกาศติดป้ายใหญ่เลยค่ะ
บอกคุณสมบัติและเงินเดือนที่จะได้ด้วยค่ะ

จากเฟซบุ๊ควัดอาคมสิทธาพรพระประธานอุโบสถสูงที่สุดในโลก
ชื่อเฟซบุ๊ก ผมชอบชื่อเฟซบุ๊คเขานะ

พิมพ์วัดอาคมก็เจอแล้วนะ

บอกว่าถ้าใครนะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้สนใจสมัครมาเป็นลูกศิษย์วัดได้ค่ะ

แรกก็คือเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบอัธยาศัยดี
ขับรถได้ดูแลรักษารถมีความรู้รถเบื้องต้น

ถ้ามีความสามารถเรื่องการถ่ายรูปหรือว่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้เนี่ยจะพิจารณาเป็นพิเศษ
ผมอยากให้เพิ่มพวกคุณสมบัติในเพลง

ปรึกษาหาลือไม่ต้องเสียกระตังค์รับรองจะมีคนไปสมัครอีกเยอะเลย
แต่ก็เป็นตามนั้นเลยนะเห็นไหมบอกห้องพักฟรีอาหารฟรีแถมมีเงินพิเศษให้ด้วย

อร้องเป็นเพลงแบบนี้อูดถูกใจ นะคะ นะ
คุณคะถ้าหากว่าสนใจแล้วคุณสมบัติโดนนี่นะ ไปสมัครได้เขามีเงินเดือนให้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
อะก็บวกลบไปตามความรู้ความสามารถนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เราก็รู้สึกสนใจนะปกติทางวัดไม่ได้มีเป่าประกาศรับสมัครงานแบบนี้นี่
เลยโทรศัพท์ไปสอบถามพระประหลัดคณาทิพย์เจ้าอาวาสวัดอาคมสิทธาภรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ท่านเจ้าอาวาสนะคะบอกว่าวัดแห่งนี้อยู่กันแค่สองรูป
คือมีพระประหลัดคณาทิพย์นี่แหละก็คือเจ้าอาวาสรูปนี้แล้วก็พระลูกวัดอีกรูปหนึ่ง
อยู่ด้วยกันสองรูปพัฒนาวัดกันมานะก็เลยอยากจะได้คนมาช่วยงานหน่อย
อยากจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถด้านต่าง

ใช่ดูเป็นวัดท่องเที่ยววัดหนึ่งเหมือนกันก็เลยทำป้ายประกาศนี้เผยแพร่ทางเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วจะบอกว่าตอนนี้มีคนมายื่นใบสมัครแล้ว

มีทั้งคนในพื้นที่แล้วก็ต่างถิ่นนะคะ
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกมาสัมภาษณ์
ส่วนผลของการตอบแทนก็บอกอย่างนั้นเลยนะคะว่าเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนเนี่ย
อัตมาเรียนตามตรงว่าไม่มีใครมาทำงานให้ฟรี
ทุกคนต้องเลี้ยงครอบครัวเพราะฉะนั้นทางวัดก็มีเงินให้
อันนี้ดีนะเพราะว่าหลายคนส่วนใหญ่จะเข้าใจหรือถือเป็นแนวปฏิบัติว่า
ไปอยู่วัดช่วยงานวัดกินฟรีอยู่ฟรีอาจจะไม่ได้รายได้นะคะ
แต่ว่าคุณสบายตัวไปแต่ว่าที่นี่เขาให้เงินด้วย
ดิฉันว่านะทางวัดน่าจะได้เด็กลูกศิษย์วัดอีกคนนึง

พิมพ์แล้วเจอแล้วไปกดถูกใจแล้วด้วย

จะร้อยคอมเมนต์แล้วอะนั่นแสดงว่ามีคนให้
ความสนใจเยอะมากเดี๋ยวผมไปทิ้งใบสมัครไว้
ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชะตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้
คือคนเราทำอาชีพเดียวไม่ได้

จะได้มีอาชีพใหม่ไปเลยคุยกับเรา
หวังว่าเขาจะได้ยินเรา ยังอยู่ก่อนนะ
หนี้สินยังมีอีกเยอะอย่าเพิ่งคิดไปไหน

มีพระปลอมด้วยนะครับ

ใช้พลาสติกมาทำแบบเป็นพระ

ริมถนนพุทธมนตรสายสี่ครับ

อยู่ฝั่งตรงข้ามสำนักสำนักพุทธด้วยนะ

นี่นะพอเขาไปเนี่ยก็พบนี่เลย

ส้มแบบนี้ไม่น่าใช่ครับ

เขาบอกว่าเขาคาดว่าน่าจะไหวตัวทันนะแล้วก็วิ่งหลบหนีไปแล้ว
เพราะว่าทิ้งหลักฐานเนี่ยเป็นขดยากันยุงเพิ่งจุดไฟไว้ครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เดินไปสำรวจอีกหน่อย
ไปเจอแคมป์พักอาศัยสองหลังห่างไปหนึ่งร้อยเมตรครับพบ โอ้นี่
นี่ฮะเป็นไงนี่เราเจอเลยสองท่านนี้
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ครับโอ้โหมาทำอะไรไม่รู้
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอ้าไหนท่องบทสวดหน่อยเวลาไปบินทบาทเนี่ย
ปกติมันก็ต้องให้พงให้พรใช่ไหมอะเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ ลองท่องดิ ให้พรให้พรอะ ยะถาวาริวหาปุ

สะพลังเอวะเมวะอิโต ทินนังเปตานัง
ปะกปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหัง

มณิโชติระโส ยะถา อันนี้มันบทกรวดน้ำนี่ฮะ บอกว่าให้พรถ้ากรวดน้ำ คุณได้รับไหมคะฮะ ผมผมผมสาธุไปแล้ว จริงปะเนี่ย ใช่พระ อะยังไง อะแล้วดูสิ

คุณ เออแต่ว่าเป็นภาษาภาษาเหมือนกัมพูชา
แต่พอเขาให้สวดปรากฏว่าใช่นะ
สวดโอ้โหภาษาเนี่ยเป๊ะ

เกือบซึ้งแล้วผมนะฮะซึ่งทั้งสองคนเนี่ย
เขาบอกว่าเขายอมรับนะ

ชาวไทยขออภัยครับชักชวนมาครับ

ข้ามแดนผ่านแดนจังหวัดสุรินครับ

รวมกันที่บริเวณนี้เนี่ยประมาณสิบ
คนจากนั้นก็แต่งกาย

บทสวดเนี่ยนะฮะก็จะมีพระไทย
นำหนังสือมาให้ท่องนะฮะ

เวลาบินทบาทก็จะให้เดินตามหลังไป

เป็นคนกัมพูชา

สอนบทสวดให้ นี่ไงมีพระหนุนหลังอยู่

ก็ห่างจากจุดนี้ประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย
พบพระสงฆ์ อันนี้เป็นคนไทยห้ารูปเฮ้ย

พระกัมพูชาเข้ามาเพื่อหากิน

อีกสิบคนเนี่ยก็วิ่งหนีเข้าป่า

เบื้องต้นก็นำตัวพระไทยห้ารูปเนี่ย

นะฮะตักเตือนก่อนกลับเข้าวัดต้นสังกัดครับ

ส่งดำเนินคดีข้อหาหลบหนีเข้าเมืองต่อไป

บางทีเราก็ตั้งข้อสงสัยนะผมก็ชาวพุทธคนนึง

เออก็คงจะต้องทำตามขั้นตอนแหละคุณชนะ
เพราะไอ้ลักษณะอย่างนี้มันเหมือนกับว่า แล
งานข้ามชาติเหรอ มันก็หลายข้อหาเหมือนกันนะได้หลายเรื่องอยู่นะ

ในโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางไม่ค่อยจะดี
เสื้อก็ไม่ใส่ท่าทางเหมือนมึนเมาแล้วไประรานนักเรียน

ที่เขาถ่ายเอาไว้เขาบอกว่าเขาเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้น
คือเขาเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นานแล้ว

ท่าทางไม่ค่อยจะดีเสื้อก็ไม่ใส่เอาดูสิ
เนี่ยแล้วเหมือนกับว่าไปเกะกะระรานผู้คนแถวสะพานลอยทางข้ามเข้าห้างเฉลิมไทยชนบุรี
ตรงนั้นน่าจะเป็นห้างดังอยู่มั้งน่าจะมีเป็นจุดที่รอรถด้วย
เด็กนักเรียนน่าจะไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อาจจะมีซื้อคงซื้อข้าวซื้อขนมทานแล้วก็รอรถนะฮะ
อ้าวเนี่ยพี่วินรับจ้างคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่สันติแซ่ลีบอกว่า
ตัวเขาเองน่ะพี่วินสงสัยเพราะท่าทางเขาแปลก
เนี่ยเลยเดินไปถามมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเป็นทหารจริงไหม
กลัวนะรีบหนีกันไปก่อนเลยล่ะครับ
ถามพี่วินอีกคนพี่แสวงแสงสิงแก้ว

เห็นพ่อหนุ่มคนนี้มาหลายวันแล้ว ด่าคนนู้นทีด่าคนนี้ทีน่าจะมึนเมาดื่มเหล้ามาแน่ ครับ
หรือเป็นจุดที่นัดกับผู้ปกครองจะรอรับส่งเด็กนักเรียน

เพราะอย่างนั้นเนี่ยมีการถ่ายคลิปไว้แล้ว
น่าจะส่งไปให้คุณตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยจัดการที คืออย่าให้มันต้องเกิดเหตุไม่ดีก่อนเลย นะบางคนอาจจะมองว่า สอดส่องดูแลหน่อยนะคะ ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่เห็นจะทำอะไรเลยแต่ดูท่าทางลักษณะมันมีโอกาสไง
ใช่ค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมก็คือเรื่องราวของการทะเลาะวิวาทกัน
กรณีนี้เป็นกรณีที่เกิดขึ้นระหว่างอดีตหัวหน้างานกับพ่อของอดีตลูกน้องค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพจากวงจรปิดผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้ดูแลโกดังสถานที่ที่ทำเป็นบริษัทขนส่ง
หน้าเข้าไปแล้วยังมีผู้หญิงอีกสองคนตามมาด้วยก็คือแม่และลูกสาวนะคะ
สู้นะคะเอาเหล็กมาฟาดกันมาตีกันแบบนี้ค่ะโอ้โห
แต่สักพักนึงนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ถอยออกไป
เนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะกลับไปเอามีด
ไปเอาดาบยาวด้วยนะคะมาขู่ค่ะ
เกิดเหตุการณ์โกลหนวุ่นวายขึ้นมา

เล่าสู่กันฟังอย่างนี้นะคะเริ่มต้นกันที่ผู้เสียหายก่อน

ชื่อนางสาวกัญญารัฐรักษาพลนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง

เธอเนี่ยมารับตำแหน่งหัวหน้างานได้สองวันนะคะ
แต่ทีนี้ทางบริษัทโทรมาแจ้งว่า
ลูกน้องเธออะซึ่งก็คือลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นพนักงานทำงานทุจริต

ซึ่งอดีตลูกน้องผู้ชายคนนี้นะครับ

เธอก็เลยทักไปบอกลูกชายของผู้เกาะเหตุเนี่ยนะครับ

อะทางลูกชายของผู้ก่อเหตุหรือลูกน้อง

แล้วก็ถามถึงใบลาออกนะ
ทีนี้เธอดูลักษณะแล้วไม่น่าจะมาดี

เออเอามีดมาด้วยนะคะ
เธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ค่ะ
จากนั้นนะคะทางผู้ก่อเหตุก็โทรศัพท์
เรียกเรียกคนที่บ้านเรียกครอบครัวให้มา
ไม่นานนะคะก็เป็นไปตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
พ่อของอดีตลูกน้องก็มาหาค่ะ

พูดอยู่คำเดียวว่าพูดอะไร
จากนั้นก็ต่อยหน้าของเธอตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วยังมีขู่ด้วยนะว่าเดี๋ยวจะกลับไปเอาปืนมายิง
แล้วไม่มีใครจะสามารถทำอะไรเขาได้หรอก
เพราะเขาเป็นลูกหลานผู้ใหญ่บ้าน
เหตุการณ์มันผ่านมาแล้วสองเดือนแต่ว่าไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ
ผู้เสียหายเขาว่ายังไงไปฟังเสียงนะคะ ก็เลยรีบวิ่งกลับไปเอาดาบตรงนั้นมาค่ะแล้วเขาก็ขับรถออกไปแล้วเขาก็แบบประมาณ
ว่าเออเดี๋ยวกูมากูจะไปเอาปืนมายิงมึงเจ้าหน้าที่ก็ ถ้าเราไม่โทรไปเขาก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเรามา นี่ไง เหตุการณ์เนี้ยพอเกิดขึ้นแล้วเธอเองก็รู้สึกไม่ดี อืม
ก็เลยลาออกไปแล้วนะคะกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เพราะกลัวว่าถ้าทำงานต่อไปอาจจะไม่ปลอดภัย
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะคะ
ซึ่งพ่อของคนก่อเหตุก็รับสารภาพค่ะ
ทางตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกันต่อไป
ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแชทเป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ก็เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีทั้งหมดเลย

ช่วยกันดูหน่อยนะคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
แต่ว่าข้อสงสัยครับคือตำรวจท่านนี้เหมือนเขาตั้งด่านแล้วจู่ครับ
เขาโยนกรวยไปแบบนี้ปึ้งไปกลางถนนเลย
ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าโอ้โหโยนกันแน่ครับ

อ่าขับรถไป เรื่อยๆ อ่าไล่เรียง ภาพไปเรื่อยๆ

คือเดี๋ยวเราจะเห็นอันนี้ครับพี่ตำรวจท่านนี้

นี่ตั้งใจหรือว่าหลุดมือกันแน่ครับไม่ แน่ใจ เออ

พอเขาโยนไปแล้วเนี่ยไอ้รถคันที่ชนกลวยเนี่ยเขาก็ต้องเบรกถูกไหม
เสร็จแล้วทำให้รถคันหลังเนี่ยก็ชนกันไปอีก

กระทันหันเพราะว่ากลวยหรือเปล่า
ดูจากกล้องหน้ารถรู้เลย

และนี่คือภาพจากกล้องหลังที่ของกล้องหน้ารถของคันหลังที่ชนท้าย
ใช่นี่นะฮะชนไปแบบนี้
ชาวเน็ตเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
สรุปแล้วเนี่ยเอ๊ะเขาตั้งใจหรือว่ายังไงนะครับ
นี่ฮะเขาก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมา
แต่พอไปสอบถามครับไปสอบถามหน่อยนะครับ
ไปยังท่านตำรวจ ไปยังพันตำรวจโทสุภชัยจันทราครับ
รองผู้กำกับการ กลุ่มงานจราจร ตำรวจ ภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นะ ที่ที่ตกกระจาย นะครับ สัญญาณไฟต่างๆเนี่ย จะอยู่
ชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้ครับ
เกิด ขึ้นช่วง สายของวันจันทร์ที่ผ่านมา นี่เอง ซึ่งระบบสัญญาณไฟนะครับก็จะเป็นสายส

ขาออกเมืองบริเวณด้านหน้าสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำบลช้างเผือกครับ
ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยซึ่งเป็นจุดที่ตำรวจจราจร
เขาตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรเป็นประจำนะครับ
โดยสาเหตุเขาบอกว่าอะก็เป็นเหตุสุดวิสัย
ทำกลวยหลุดมือหรือว่าจงใจโยนนั้น
เขาบอกว่ายังตอบไม่ได้นะครับแต่ยอมรับว่านี่ฮะ
นี่เห็นไหมภาพที่ถูกแชร์ออกไปดูเหมือนจะตั้งใจโยนกลวยจริง
ส่วนสาเหตุก็อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
ก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบไปอะเนาะ
แต่ภาพที่เห็นมันก็คงจะมองไปได้หลายมุมหลายทางก็ว่ากันไปนะ
คุณผู้ชมครับใกล้ช่วงปีใหม่แบบนี้อะไรมันก็ขึ้นนะนะ
หนักอกหนักใจ เตรียมซื้อของปีใหม่ก็ต้องคิดด้วยนะว่าเงินในกระเป๋ามันพอไหม
แล้วไม่ใช่ของปีใหม่นะพวกพืชผักต่างก็แพง
ก็ล่าสุดผักชีขึ้นแบบขึ้นหลายเท่าตัวเลยอะครับ
ตอนนี้ต้องคิดแล้วนะจะผักชีโรยหน้าดีไหม เนาะตอนนี้ครับราคาผักสดในตลาดมันปรับตัวเพิ่มมากขึ้นฮะเล่าให้ฟังแบบนี้เราไป เพราะว่าแพงเหลือเกิน งั้นงด ได้ก็งดไป
สุระนารีตลาดค้าส่งผักผลไม้ขนาดใหญ่ในจังหวัดนครราชศรีมา
คือพริกก็ขึ้นแล้วแต่ปรับขึ้นเล็กน้อย
ปลีกนะขายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท
แต่ที่มันปรับขึ้นอย่างน่าตกใจที่ผมจัวหัวไว้
ผักชีพุ่งสูงกว่าสามเท่าตัว
คือสามเดือนที่แล้วนะราคาผักชีกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ตอนนี้
ตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทไปแล้ว
แล้วใครจะไปเชื่อไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอก
คุณนักข่าวอันนี้เบาะ เคยสูงกว่านี้สองร้อยบาท
แม่ค้าบอกก็เคยเห็นมาแล้ว กิโลกรัมละสองร้อยสำหรับผักชี เอออื
เลิกกินซะดีไหม เลิกโรยหน้าซะดีไหม งดไปก่อนเนอะเอาอย่างอื่นแล้วกัน
เออหรือเราจะเอาอะไรโรยหน้าดี เปลี่ยนจากผักชีเป็นผักชีฝรั่งอะ
ก็ยังเป็นผักชีอยู่แต่ขอเป็นผักชีฝรั่ง นิดนึงเออได้ไหม มันก็พอจะทดแทนกันได้อยู่
เอาก็ว่ากันไปผักแพง นะคะทำมาหากินกันไปแล้วกันนะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศบางคนอาจจะกังวลใจเพราะว่าแอบได้ยินข่าวมาบอกว่า
จะมีซุปเปอร์ไต้ฝุ่นจริงหรือเปล่าเรื่องนี้บอกเลยว่าข่าวปลอมค่ะ
ดูรายละเอียดกันหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมจากกระแสโซเชียลโนแชร์กัน
ถล่มเลยว่าเดี๋ยวจะมีพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นมาในช่วงวันที่สองถึงห้าธันวาคม
ก็ช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างนี่นะ
ใช่ค่ะแต่จริงแล้วนะกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ออกประกาศมาแล้วนะจ๊ะว่า
ที่มีช่วงฝนตกแบบนี้มันเป็นเพราะอากาศแปรปรวนนะซึ่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่สามสิบพฤศจิกายนจนถึงสี่ธันวาคม
ส่วนวันที่สี่ถึงห้าธันวาคมเนี่ยก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกมากขึ้น
นั่นเป็นเพราะเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
นั่นมันก็คือปกติอะสิ เป็นปกติค่ะ
แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดถี่หน่อยในช่วงการเปลี่ยนผ่าน
หรือว่าช่วงของลมหนาวกำลังมา
เขาบอกว่าช่วงหนาวจัดก็คือพฤศจิกาธันวานี่แหละ
ดังนั้นเนี่ยยิ่งหนาวมาก ความความชื้นความร้อนที่สะสมในประเทศไทยอยู่แล้ว
มันก็ยิ่งทำให้เกิดฝนตกมากนั่นเองนะคะ
เป็นว่าอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมถ้าหากว่าสนใจนะคะข้อมูลเพิ่มเติม
ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยตรงจะดีกว่า
นะหรือว่าดูรู้ก่อนร้อนหนาว
นี่ อยากรู้ว่านี่ฝนตกไหม
วันนี้ตอนบ่ายเหรอคะขอเปิดแป๊บหนึ่ง
มันต้องอัปเดตคุณจะมาถามดิฉันตอนนี้ดิฉันไม่ใช่มีหนวดพยากรณ์นะ
ถ้าหนวดยาวขนาดนั้นคุณก็กุ้งมังกรแล้ว

ไปดูเรื่องนี้ครับใครที่เป็นโควิดอาจจะสงสัยว่า
จริงแล้วเราสามารถกินน้ำอะไรได้บ้าง

เป็นโควิดกินน้ำเย็นได้ไหม เออกินได้ไหม

ที่มีอาการอยากจะดื่มน้ำเย็นบ้างหรือว่าน้ำอัดลมบ้างนั้นเนี่ย
เรื่องนี้นะไม่ใช่ข้อห้ามเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าในผู้ป่วย โควิด สิบเก้า เนี่ยที่มีอาการไอมีเสมหะเยอะหรือว่าไข้ขึ้นเนี่ย
แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยควรงดน้ำเย็นนะครับ
ส่วนน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงมาก
และมีน้ำตาลในร่างกายมากเกินไปจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแย่ลงนะครับ
แต่น้ำที่ผู้ป่วยโควิด๑๙ควรดื่มมีอะไรบ้างหนึ่งเลย
น้ำเปล่าครับนี่แต่ว่าควรเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิห้องนะฮะ
หรือว่าน้ำอุ่นเพราะว่าจะช่วยให้ชุ่มคอนั่นเอง
น้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งมะนาวนี่อันนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ
ลดอาการไอครับสามครับ
น้ำขิงจะช่วยลดอาการคลื่นไส้
ใส่บัวลอยได้ไหมอยากกินน้ำขิงบัวลอย
นี่ฮะก็บอกว่าน้ำขิงก็จะแก้หวัดแล้วก็ขับเสมหะนะครับ
สี่ นมเฮ้ย นมดื่มได้ด้วยเหรอ เออนมเป็นเครื่องดื่มที่มีสารอาหารหมู่หลักครับ เออเฮ้ยนมได้เหรอคะ? ครับ
เกือบครบเลยอย่างเช่นโปรตีนไขมันคาร์โบคาร์โบไฮเดรตครับแคลเซียมวิตามินต่าง
ก็จะช่วยเสริมให้ร่างกายให้คนที่ป่วยเนี่ยเบื้องต้นก็อาการดีขึ้นนะครับ
ก็คือบางคนแบบทานอะไรไม่ได้อย่างน้อยดื่มนมก็ยังดีในความหมายแบบนั้น
งั้นก็กินโรตีสิใส่นมเยอะดี
คุณจะไม่หายป่วยก็ตรงนี้มีนู่นมีนี่ให้กินตลอด
ก็พูดเรื่องกินก็พอหิว
เชิญทั้งสองท่านรวมไปถึงคุณผู้ชมนะครับ
ตามเรามาฮะในช่วงของสบัดรอบกรุงจะพาไปกินทั้งเนื้อตุ๋นและหมูตุ๋นเจ้าดัง
อยู่ที่ไหนติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
ว้าว

ใหญ่ไหมเราคุณผู้ชมครับแถวนี้คือหมู่บ้าน
ก็นี่แหละฮะสะบัดรอบกรุงของเราก็อยู่ในกรุงบ้าง
แล้วก็เขตกรุงเทพปริมณฑลแบบนี้
ร้านนี้ชื่อว่านำชัยเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นบอกเลยว่าตุ๋นจนละลาย
จริงโอ้โหของเขาอย่างดีถ้าไปกินเนื้อตุ๋น
ผมแนะนำ หมี่ขาวเนื้อตุ๋นน้ำใส คุณจัด ไป มันเป็น อะไรที่เข้ากันสุดๆ ยังไง มันเข้า กัน มาก
คุณจะชอบเส้นอื่นผมไม่ว่าแต่ผมว่าถ้าในมุมผมนะ
เส้นหมี่ขาวมันเหมาะกับเนื้อตุ๋นจริง แล้วคุณดูพริกเขาพริกเขาคั่วเองนะครับ จริงๆนะ ค่ะโอ้
มันจะเผ็ดสะใจจริงเลยนะครับแล้วน้ำซุปของเขามันก็เข้มข้นด้วยนะ
แล้วถ้าใครไม่ถนัดเนื้อหมูที่นี่ก็มีผมแนะนำแล้วกัน
เป็นเอ็นแก้วหมู เอ็นตุ๋นของเป็นเอ็นแก้วของหมูอะ
เอ็นแก้วเนื้อเขาก็มีเหมือนกัน อร่อยอร่อยอะร้านนี้นะครับจะเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
วัน นี้เราไปกันที่ ร้านนำ ชัยอยู่แถว บางใหญ่ซิตี้ นะร้านจะ โมงเช้าจนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสอง นี่มันเปิดทุกวันเลยนะเนี่ย
สอบถามกันได้นะฮะร้านนี้เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วรวมไปถึงภาพนี้
เราก็ต้องขอขอบคุณ TikTok ที่ใช้ชื่อว่าอันนี้ชื่อเขานะ อ่านให้เต็มไปเลยนะ ครับ ครับ
ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าอยากกินตัวแตกแดกกับเบียร์ผมไม่ได้พูดความหยาบนะ
มันเป็นชื่อติ๊กต๊อกเขา เราต้องให้เครดิตเขา อ๋อ
จำชื่อนี้ไว้แล้วไปค้นหาเพิ่มเติมในติ๊กต๊อกนะ
ฟังชื่อติ๊กต๊อกแล้วคอแห้ง
ไปทานไปทาน เออเอาพาไปดูพ่อลูกคู่นี้เขาบอกว่าเจ็บตัวเพราะลูกจริงๆแต่เพราะอะไรติดตามในช่วง

สกิดยิ้ม ของดีของดี
มาจากนอก แม่พ่อดูหนังโป๊แม่พ่อดูหนังโป๊ โอ้ย

ลูก ลูกทำกับพ่อ

เชื่อว่าข้อหานี้พ่อบ้านหลายคนก็คงจะเคยโดน

แฟนคุณก็เด็ดขนาดนี้นะครับ

แล้วเขาบอกว่าเขาทำอะไรอยู่นะ

ใช่ไหม ร่วมเลย ที่ดวงตา

แม่เป็นคนนวดให้เอง

เอาพาไปดูหน่อยคุณผู้ชมครับทุกคนเนี่ยเวลาทำงานก็มักจะหวังเฮ้ยมันก็ต้องได้เงิน
อย่างหนุ่มน้อยอย่างหนุ่มน้อยคนนี้บอกเลยว่าก็ทำงานหวังเงินเหมือนกันครับ

กราบเลยโหกราบแทบเท้าใช้ตอนโตได้ด้วยนะ

อ๋อ แต่ว่าเด็กเอ่อลูกๆคุณชิสาประมาณนี้ใช่ไหมมี อืมเออ

สงสัยใบมันแบบว่าไม่ใหญ่พอ

สีเทาเออนี่เห็นไหมพอยื่นปุ๊บให้ทำอะไรก็คือทำหมดทุกอย่าง

ถูกต้องให้หอมแก้มให้ก้มกราบ
วิธีแบบนี้ดิฉันว่าคุ้นเหมือนกันมันได้มาจากใครนะ
เอ๊ะใครนะแถวนี้หรือเปล่านะหมอนหันซ้ายหันขวา
รู้แล้ว นี่ไง เห็นเขาทำบ่อยเลย อ๋อใครฮะ อ๋อ
ฝึกไว้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปเจอเขาเลย อ๋อ

เดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัยอยากรู้พรุ่งนี้จะไปทำอะไร
เห็นพูดตั้งแต่ต้นรายการแล้ว เออนะ
ที่แบ่งปันความน่ารักแบบนี้นะครับ
โอ้โหเขาทำลายสถิติโลกด้วยการมารวมตัวกันแบบนี้
ว่าแต่เขามารวมตัวกันทำอะไรเดี๋ยว
กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ใครชอบเต้นมาทางนี้ค่ะเพราะว่าจะพาไปทำสถิติเต้นเซาซ่า

มันเป็นเต้นแนวแบบลาตินแล้วก็เต้นกันเป็นคู่เต้นแบบมีท่าประกอบ

เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้มันฟุตบอลโลกปะเนี่ยคุณพาไปกาต้าเหรอ

เพราะนี่คือการบันทึกสถิติโลกกินเนสบุ๊ก ครับ
การเต้นซาวซ่าที่มีผู้เต้นกว่า สองพัน คู่
แล้วก็มาจากสถาบันสอนเต้นหนึ่งร้อยสองแห่งทั่วประเทศเวเนซูเอล่า

ที่สถาบันกีฬาแห่งชาติในกรุงคาลากัสนะคะคุณชนะ
เขาเรียกว่ามันมีถิ่นกำเนิดมาจากคิวบาร์เนอะ
ก็มีการเต้นที่ประยุกต์ดัดแปลงกันไป
เต้นตามจังหวะดนตรีเต้นกันเป็นคู่
บางคนมาเดี๋ยวก็เต้นเดี่ยวก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ
หมุนวนกันไปแบบนี้นะคะ
ต้องเต้นต่อเนื่องห้ามหยุดภายในเวลาสิบสองนาทีนะคะ

หยุดต้องเต้นไม่ต่ำกว่าสิบสองนาที

ใช่ค่ะมีก้าวหน้าก้าวหลังถอยหน้าถอยหลังว่ากันไปมีหมุนมีบิด
เออคล้ายเต้นรำกี่พันคู่นะ

และจะมีคณะกรรมการคอยดูอยู่จับเวลาถ่ายคลิปดูอยู่นะคะ
เรียกว่าจับตาดูแบบไม่กระพริบตาเลยนะคะ
นี่ดีใจใหญ่เลยทำสถิติ แล้ว ใช่ เพราะว่าเคยมีการเต้นแบบนี้ที่สเปนนะคะ
เต้นเอาไว้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ คนนะคะ

บันทึกสถิติโลกทำลายสถิติได้เรียบร้อย
ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงมันเหมือนเป็นการเน้นรูปร่างเน้นหุ่น
สวดทรงองค์เอวมันจะชัดมากเลย
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะแต่มันคือการเต้นที่สวยงามจริง
จริงค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนชาวต่างชาติที่ดิฉันรู้จักอะ
เขาจะชอบไปทำคลับบิ้งกันคือแบบไปเต้นกัน
รวมกลุ่มกันแล้วก็เต้นรำกัน
นุกสนานนะคะ คุณลองไปบ้างสิ
เดี๋ยวผมว่าคุณไปได้นะไปได้ไปลงลิเก
ครับครับแต่ว่าพาไปดูไฟจราจรที่นี่หน่อย

ขอดูอีกรอบได้ไหม

สอง หนึ่ง โอ้ อะ อันนี้คือ ไฟเหลืองแล้ว
แต่คุณผู้ชมคุณเห็นไฟเขียวหรือเปล่า

ไม่ทันจะได้เหยียบคันเร่งเลยค่ะ

เขียวแล้วเอ้ยแดงแล้วอะไรนะ
เขียว อ่า แล้วก็ค่อยมาเหลืองถูกไหม เออ แล้วก็จะมาเหลืองอี กรอบ

จับไม่ถึงมือเกียร์เลย มือเกียร์มือเกียร์ไม่มี เกียร์เลยยังจับไม่ถึงเกียร์เลย อย่าเร็วอย่าเร็วช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ จับผิดจับถูกไปหมดเลยนะ
จับผิดจับถูกโอ้โหไฟแดงซะแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดระยองนะ

เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เออแป๊บเดียว

เดี๋ยวคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวให้ดูกันหน่อยนะฮะเมื่อ
พ่อบ้านใจกล้าไปดูหน่อยสิตอนที่เมียซักผ้าน่ะมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเจออะไรในนั้นล่ะอยากรู้แล้วล่ะอะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
อะกลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อย
พ่อบ้านใจกล้าคนนี้ไปเช็คการบ้านการบ้านอะไร อะไรอะ
คุณเมียภรรยาซักผ้าไปดูซิว่าในเครื่องซักผ้าที่เมียเขาซักผ้า
มีอะไรในนั้นบ้างครับ

ก็ว่ามันหนักอะไรวะ
ก็เอากระทะไฟฟ้าปั่นก็เอากระทะไฟฟ้าปั่น
สมองไปหมดแล้วเมียฉันเอาเอากระทะไฟฟ้า
ไปเข้าเครื่องซักทำไม โอ้โห เละพังสิครับ โอ้โห โอ้ย เฮ้ย นี่ เออ
ตายแล้วดีนะไม่เอาเตาแก๊สโยนเข้าไปด้วย
แต่ก็โหดแล้วนะ คงอยากจะเอาไปล้างทำความสะอาด
คือคุณพ่อบ้านใจกล้าคนนี้เขาก็ให้คำอธิบายไว้ว่า
เมียคงจะทำงานหนักจริงคงจะทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
สมงสมองก็ไปหมดแล้ว เบลอแล้ว

ดีนะที่บ้านไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ก็โยนหมาแมวลงในเครื่องซัก

หั่นรองเท้ายางใส่ลงไปแทนหมูสับหรือเปล่าคะ

ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับเอามาให้ดูขำนะคุณผู้ชมนะ
มากันด้วยภาพการเชิดสิงโตในงานกีฬาสีครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาแล้ว

สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์